คือเป็นการมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ตามหมายเรียกผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนสนยานนาวานะคะ
ของ ทั้งตัวเยาวชนเองและตัวคุณจตุพร
นะคะ ก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกค่ะ
ซึ่งหมายเรียกดังกล่าวเนี่ยค่ะมีการแจ้งว่า ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะกระทำความผิดนะคะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
กระบวนการวันนี้ก็คือเท่าที่ รับให้คำปรึกษากันเบื้องต้นก็คือ
ตัวเยาวชนเองและตัวคุณจตุพรเนี่ยก็จะให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันนะคะก็คือกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
วันนี้มีอยู่หลายคนทีเดียวที่ตกเป็นผู้ต้องหาในการแจ้งความดำเนินคดีจากหนึ่งหนึ่งสองนะคะแล้วก็
เหนือจากกิจกรรมที่ควบคู่กันไป ที่หน้าโรงพัก
นะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะกลับมาถูกพูดถึงอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือในวันพรุ่งนี้ทางกลุ่มไทยพักดีเนี่ยมีกิจกรรมคือตอนแรกนัดกันในเวทีที่ใหญ่กว่านี้นะคะ
แต่ว่าก็ให้ความร่วมมือเรื่องโควิดเนี่ยก็เลยจะมีการพูดคุยกันแล้วคงจะมีคนที่ดูเนื้อหานี้ของทางกลุ่มไทยภักดีเนี่ยผ่านออนไลน์อยู่พอสมควรทีเดียวที่จะพูดเรื่องของกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ
แต่ว่าก่อนถึงพรุ่งนี้เราก็เลยเชิญมาวันนี้เลยนะคะ
หนึ่งท่านค่ะท่านแรกค่ะผู้อำนวยการสถาบันทิศทางไทยนะคะ
จริงพรุ่งนี้อาจารย์ก็จะเป็นหนึ่งในคนที่พูดในเวทีพรุ่งนี้ด้วยนะคะดรเวทินชาติกุลนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
ทนายภูลสุขภูลสุขเจริญสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

อาจารย์พรุ่งนี้เนื้อหาหลักในเวทีของทางไทยพักดีจะเน้นเรื่องมุมไหนของหนึ่งร้อยสิบสองคะอาจารย์
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตอนแรกเนี่ย อาจคุยกันนะครับ
คือทางไทยภักดีก็คุยกันว่า จะจัดเป็นเหมือนกับเวทีที่สวนลุม
ในในฐานะเป็นผู้อำนวยการทิศทางไทยว่าให้ให้ขึ้นไปร่วมด้วยนะฮะ อ่า
ประเด็นไม่ได้ระบุมาว่าก็แล้วแต่ว่าจะไปจะไปพูดยังไง
แต่บังเอิญว่าเมื่อวัน วันจันทร์ที่ผ่านมานะคุณหมอวรงค์ก็โทรมาบอกว่า
ก็เลย หารือว่าถ้าจะเปลี่ยนมาเป็นการจัดนะฮะ
ของสถาบันทิศทางไทยและไทยภักดีเนี่ยจะได้ไหม
ผมก็บอกก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะเพราะทางเราก็มีมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ระดับหนึ่งนะฮะ
ก็เลยตกลง ทีนี้ประเด็นมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงว่า
จากคนซึ่งสี่คนซึ่งอาจจะไปพูดกันคนละประเด็นนะ
ซึ่งผมยังไม่รู้เลยนะว่าแต่ละท่านจะพูดเรื่องอะไร
ก็กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะต้องแทนที่จะพูดเนี่ยก็
ต้องเป็นทำหน้าที่เขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับคนดำเนิน รายการ ดำเนินรายการ
ควบคู่ไปด้วยอาจจะมี ประเด็นนู่นนี่นั่นเสริมอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะค่ะ อ่า
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันให้ทางทนายภูนสุขลองหยิบประเด็นขึ้นมา
แง่ของการพูดถึงร้อยสิบสอง ในกรณีเรื่องของการบังคับใช้
แล้วถ้ามองว่าเป็นปัญหาเนี่ยนะคะมีประเด็นอะไรบ้าง

เรื่องเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะที่มีปัญหาในการบังคับใช้เนี่ย
เราต้องบอกว่ามันคือหนึ่งเรื่องตัวบทเนี่ยเป็นเป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะว่า
วิพากษ์ดูหมินหมินประมาทแสดงความอาฆาตมาร้ายจริงหรือเปล่า
แต่ว่าปัญหาของมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็คือว่า
เป็นความผิดที่เป็นอาญาแผ่นดินแล้วใครก็สามารถกล่าวโทษได้
พอใครก็สามารถกล่าวโทษได้เนี่ยตามข่าวเนี่ยตอนนี้มีคนมา
ร้องเรียนมากล่าวโทษเนี่ยสามร้อยกว่าเคสแล้วทีนี้เนี่ยพอร้องเรียน
พอกล่าวโทษแล้วเนี่ยตำรวจจริงตำรวจอายการศาลมีหน้าที่กันกอง
แล้วก็ดูว่ากระทำความผิดจริงหรือเปล่าแต่ปัญหาที่ผ่านมาพอเป็นคดีหนึ่งหนึ่ง
ปุ๊บเนี่ยมันมีความหวาดกลัวบางอย่างหรือแม้กระทั่งถ้าเราที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ยินว่ามันเป็นนโยบายที่จะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีซึ่งมันกลายเป็นว่า
ความมั่นคงแน่นอนของประชาชนที่จะรู้ว่าตัวเองผิดไม่ผิดหรือ ถ้าถูกดำเนินคดีจะได้ประกันไหม
มันเป็นปัญหาพอ อย่างอยากยกตัวอย่างง่ายๆค่ะคดีที่เกิดขึ้นเมื่อในช่วงนี้นะคะเมื่อเมื่อวานเนี่ยมีการ แจ้งข้อกล่าวหาว่า
บุคคลคนหนึ่งเนี่ยโพสต์ข้อความว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อันนี้คือเป็นปัญหาเลยเพราะว่าถ้าตีความได้กว้างขวางขนาดนี้ประชาชนจะไม่รู้เลยว่าตัวเองพูดอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง
อันนี้ตั้งแต่ในชั้นข้อกล่าวหานะคะ อย่างเงี้ยกรณีแบบเนี้ยไม่ควรจะสั่งฟ้อง แต่หลาย ๆ เคสเราพบว่าข้อความในลักษณะเนี้ยก็ไปถึงชั้นศาล
แล้วก็บางเคสเนี่ยศาลตัด เมื่อไปถึงชั้นศาลเนี่ยจริงๆคดีครึ่งหนึ่งของศูนย์หลังรัฐประหารมาเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ประกันตัวอันนี้คือปัญหาหลักนะคะอยากอยากยกตัวอย่างเคสหนึ่งคือ เคสที่จังหวัด ที่ภาคใต้เคสหนึ่งเคสนั้นเนี่ยพูดได้เพราะว่าศาลอันนี้ศาลยกฟ้องมาตราหนึ่งสองแล้ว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

คือทนายพูนสุขพยายามจะเปรียบเทียบข้อความที่เกิดขึ้นในข่าวปัจจุบันกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว ก็คดีจบไปแล้วใช่ไหม คะคือคือจริงๆมันมีหลายเหลี่ยมมากเลยนะถ้าจะมองคดีคดีที่ว่าแต่เอางี้ก่อนนะคะที่พยายามจะบอกเนี่ยมันมีประเด็นที่เคยถูกพูดเหมือนกันค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือกรณีเรื่องของการไม่ได้รับการประกันตัวระหว่างการสู้คดีนะคะ
แล้วก็เรื่องของอันนี้ฉันก็อ่านมาค่อนข้างบ่อย
ก็คือที่บอกว่าคือพอเป็นคดีในลักษณะแบบนี้โดยบริบทสังคมไทยเนี่ย
คนที่รับแจ้งความเองหรือขึ้นไปถึงชั้นอายการหรือศาลเองเนี่ย
คือก็อาจจะถูกมองได้ว่าบริบทสังคมไทยทำให้คนที่อยู่ในกระบวนการเอง
ก็มีความกังวลในการพิจารณาเรื่องนี้หรือเปล่าอะมุมอาจารย์เวจินค่ะ
ทีนี้อะเมื่อกี้ผมค้างเอาไว้นิดหนึ่งผมคิดว่าประเด็นที่ที่
เขาคงจะเป็น อเจนด้าหลักนะฮะที่จะที่จะพูดกันพรุ่งนี้
ก็คืออาจจะมีก็คือเรื่องหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงคือไม่ยกเลิก
คือซึ่งอาจจะเป็น feedback จากกรณีซึ่งมีมีการเสนอว่าให้ยกเลิก
ขึ้นมาขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเข้าใจมีเรื่อง
อ๋อคุณโออนุชิตค่ะ ค่ะ นะครับ อ่าอ่าอ่า แล้วก็คิดว่า
จุดนะฮะประเด็นซึ่งคือผมคิดว่าทั้งสี่คน
ที่ไปพูดพรุ่งนี้คงจะเห็นด้วยกันก็คือว่าคิดว่าไม่ไม่ยกเลิก
แต่อาจจะเป็นเหตุผลที่ต่างกัน
ทีนี้ผมก็พอมาดูเรื่องหนึ่งถึงสองอย่างที่น้องก็พูดมาเนี่ยนะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยผมว่าในทางวิชาการนะฮะควรต้องแยกเป็นเป็นสองเรื่อง
คือตัวประเด็นปัญหาหรือข้อถกเถียงเกี่ยวกับตัวกฎหมายโดยตัวมันเอง ค่ะ
เช่น กฎหมายเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเอ๊ะมันควรจะเลิกหรือควรจะต้องทำให้เข้มแข็งขึ้น
ฝั่งหนึ่งบอกเลิกฝั่งหนึ่งบอกแก้อีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ย ต้องทำให้เข้มแข็งขึ้น
มันก็มีพวกนี้สองหรือว่าเรื่องของโทษถูกไหมฮะโทษ สูงไปไหมหรือจริงต้องหนักกว่านี้ใช่ไหมฮะ
นี่มันเป็นมุมที่สังคมมันมีข้อตกเถียงกัน
หรือเรื่องที่น้องพูดมาเรื่องการบังคับใช้นะฮะ
เป็นการทำผิดจริงหรือเป็นการการแกล้งกันถูกไหมฮะ
หรือกรณีที่พูดมาไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ปัญหานะฮะคือ
คือบางเรื่องก็ เราก็ในฐานะผมไม่ใช่ทนายไม่ไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย
แต่เราก็จะ งงเหมือนกันว่าเอ๊ะ ในเคสแบบนี้เนี่ย จะผิดหนึ่งหนึ่งสองได้หรือไม่

เช่นกรณีการการเอาพระราชดำรัสนะฮะมาล้อเลียน
แบบนี้อาจจะเข้าข่ายหรือไม่

แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันมีอยู่นะ

แต่อันหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือว่ามันมองได้อีกมุมหนึ่ง

ประวัติของการเกิดคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ผมพบข้อมูลอันหนึ่งเนี่ยน่าสนใจ
มันอยู่ในวิกิพีเดียเองนะฮะวิกิพีเดียซึ่งซึ่งอ่าเนี่ยฮะว่าด้วยด้วยความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ไทย
นะฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยมันมีข้อมูลซึ่งผมว่าน่าสนใจก็คือ
เขาบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะฮะ ระบบศาลเนี่ยมีคดีความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
เพียง สี่ถึงห้า คดีต่อปีเท่านั้นเอง แปลว่า สิบห้า ปี สิบห้า ปีมีความผิดคดี หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ย หกสิบเจ็ด อ่า ประมาณ เจ็ดสิบห้า คดีโดยประมาณนะฮะ
แต่หลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งมีการรัฐประหารถูกไหมฮะโดยคณะคมชเนี่ยนะมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี สี่ร้อย กว่าคดีค่ะ

ลองคำนวณมาดูปีละหกสิบห้าคดี
ซึ่งการเพิ่มขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยคุณจอมขวัญต้องคิดว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การเพิ่มแบบปกติ
ถูกไหมฮะจากปีละสี่ห้าคดีอยู่มันพลวดขึ้นมา

ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้มันก็ต้องคิดว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดแบบนี้
ก็ไปดูมันก็สัมพันธ์หนึ่งสัมพันธ์แน่นอนกับสัมพันธ์กับกรณีซึ่งเกิดรัฐประหารขึ้นถูกไหมฮะ
สองอาจจะสัมพันธ์กับกรณีซึ่งมีเทปหลุดของอดีตนายกคนหนึ่ง
ที่เสียอ้ายเคยออกไปไปเปิดในในการชุมนุม ครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วมันจะเกี่ยวยงนะฮะกับกรณีซึ่งมีมีภาพออกมาที่คณะรัฐประหาร
เข้าไปแค่ตอนนั้นไปไปเหมือนกับ ไปเฝ้าในหลวงกับ พระราชินีนะฮะที่ที่ บิ๊ก บิ๊กบังตอนนั้นเนี่ยเอามาเอามา เผยแพร่
แบบนี้นะซึ่งมันทำให้คนนะเข้าใจนะหรือคนซึ่งไม่พอใจกับการรัฐประหารเนี่ย
ฉะนั้นหลังจากนั้นถ้าเราไปดูปรากฏการณ์การเมือง
ช่วงนั้นฮะมันเกิดเว็บไซต์ขึ้นมา
อาจจะเป็นเว็บซึ่งพูดถึงเรื่องการต่อต้านรัฐประหาร
แต่ด้านหนึ่งนะฮะก็เริ่มพูดเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์
เป้าไปที่การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์คดีมันเลย อยู่ๆมันพรวดขึ้นมาใช่ไหมจากสี่ห้าคดีเป็นหกสิบห้าคดีต่อปี นะฮะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ค่ะ
หลังจากนั้นพอไปดูนะฮะนั่นขนาดขนาดตอนนั้นยังมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะฮะนะฮะก็
ก็มีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นนะฮะหลังจากนั้นนะฮะ
ผมคิดว่าตอนนั้นเวลาพูดกันเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตัวของ
อย่างอย่างคนที่ทำฟ้าเดียวกันนะฮะหรือคนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้เอง
อย่างคุณวรเจตนะครับก็เวลาพูดเรื่องนี้ก็พูดแบบระวัง
เข้าใจไหมฮะคือคนที่รู้กฎหมาย จะพูดระวัง อืม
เพราะไม่รู้ว่าเหมือนกับเราไม่รู้ว่าอันไหนพูดแล้ว
จะโดนหรือไม่โดนแต่มันมีวิธีผมคิดว่ามันมีวิธีพูด
ซึ่งไม่โดน อย่างเช่นไม่งั้นเนี่ยผมก็จะสงสัยมากว่า
คนที่โดนตอนนี้ถ้าเราไปดูส่วนใหญ่นะครับกลายเป็นว่า
แต่คนซึ่งพอดูว่าคนนี้มีพื้นฐานความรู้ด้านกฎหมาย
นะฮะส่วนใหญ่นะฮะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคุณปิยบุตรเนี่ย

กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแบบเนี้ย
ที่อาจารย์ที่อาจารย์เวทินให้ให้ตัวเลข
หรือว่าข้อมูลหรือว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
ทนายมันมีความพ้องกันหรือเห็นอะไรบ้างไหมคะ
คือคือเห็นด้วยกับอาจารย์เลยค่ะว่า
จริงมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันถูกใช้ถ้าเราไปดูเนี่ยมันสัมพันธ์กับสถานการณ์ทางการเมือง
อาจารย์เริ่มสี่เก้าใช่ไหมคะจริงๆรอบ ถัดมาก็คือปีห้าสองถัดมาคือปีห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเนี่ย
เห็นเด่นชัดมากเลยเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกลายเป็นนโยบายหนึ่งในการปราบปรามของคสช.
มีการกำหนดให้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยดำเนินคดีพลเรือนในศาลทหารเป็นหนึ่งประเภทความผิดนะคะ
จนกระทั่งปี ห้าเก้าหกศูนย์ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยสวรรคตเนี่ยก็
ก็ทำให้มีมีแรงประทุอีกอันหนึ่งที่มีการดำเนินคดีแล้วก็มีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
จนปัจจุบันก็คือปีปีหกสามคือถ้าเราดูจำนวนสถิติคดีเนี่ย
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในช่วงสถานการณ์การเมืองที่มีความร้อนแรงอันนี้เห็นด้วยค่ะ
แต่ว่ามีความคือเห็นด้วยกับอาจารย์ว่าบางบางคนที่มีทักษะหรือมีความรู้ในทางกฎหมายเนี่ย
ก็จะสามารถมีความสามารถในการชี้พูดหรือนำเสนอประเด็นได้มากกว่า
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ากฎหมายมันบังคับใช้กับทุกคน
กฎหมายมันควรจะต้องมีความมั่นคงมีความชัดเจนแน่นอนที่ที่ทำให้คนเนี่ยพอเข้าใจได้ว่า
เขากระทำแบบนี้แล้วเขาจะถูกดำเนินคดีหรือเขาจะไม่ถูกดำเนินคดี
คือปัญหาของหนึ่งหนึ่งสองอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านมาก็คือว่ามันมีการตีความอย่างกว้างขวางเลยค่ะ
ทำให้คนที่ ที่คิดว่าไม่เข้าอะคือจริงถ้าทนายให้คำแนะนำเนี่ย
ก็จะบอกว่าไม่เข้าอย่างเช่นการดำเนินคดีกับคนที่ไปเอ่อ
โพสต์ข้อความว่าทราบซึ้งในภาพของสุนัขทรงเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่า กรณีของแม่จานิวที่มีคนพูดจา เข้าข่ายหมิ่นประมาทเนี่ยแหละค่ะ
แต่เขาก็ตัดบทไปจ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถูกดำเนินคดีไปด้วย
หรือแม้กระทั่งมีเคสเคสหนึ่งซึ่งเป็นกรณีที่แอบอ้างนะคะ
เขาไปทำบุญแล้วก็โดนเพื่อนหลอกไปทำบุญแล้วก็มีการเรียกว่าเขาเป็นชื่อหม่อมหลวง
ซึ่งมีความสัมพันธ์กับเจ้าในในในอันนั้นแล้วเขาไม่รู้ตัว ว่าว่าอ้าวแล้ว
คือหม่อมหลวงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถูกดำเนินคดีไปด้วย
ตามมาตราหนึ่งสองคดีนี้ยกฟ้องแล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ
คือปัญหาก็คือว่ามันมีหลายเคสเลยนอกจากจะ มันไม่ชัดเจน
ปัญหาก็คือความความไม่ชัดเจนของศาลด้วยไม่ได้ประกันด้วยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คืออย่างที่อาจารย์ยกยกมาก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องโทษ
ซึ่งโทษเนี่ยโทษมันไม่สัมพันธ์ มันไม่ได้สัดส่วนกับการกระทำ
เวลาหลักกฎหมายเนี่ยก็คือว่าแม้กระทั่งว่าการกระทำนี้เป็นความผิดเนี่ย
แต่การกำหนดโทษเนี่ยก็จะต้องให้ได้สัดส่วนกับการกระทำด้วย
ถ้าไปดูเนี่ยจริงข้อโต้แย้งของหลายหลายฝ่ายเนี่ย
ก็คืออาจารย์ก็บอกว่าที่อื่นประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มีกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองกับพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
อันนี้ไม่เถียงเลยค่ะคือคือหลายประเทศที่มี ราชานะคะ
เป็นเป็นราชอาณาจักรเนี่ยก็มีกฎหมายคุ้มครองกษัตริย์
แต่ว่าถ้าไปดูเนี่ยในการบังคับใช้เนี่ย
ไม่มีกฎหมายไม่มีประเทศไหนที่บังคับใช้อย่างเข้มแข็ง
แล้วลงโทษเป็นสิบสิบปีนะคะ ตอนนี้เรามีสถิติคดีที่ลงโทษสูงสุดเนี่ย
ถึง หกสิบ ปีนะคะที่ที่เคยลงโทษ มา หรือบท ลงโทษ
ใช่หรือว่าคืออันนี้ก็คือหลายกระทำความผิด
ถึงแม้ว่าโทษกรรมเดียวเนี่ย สามถึงสิบห้า ปี
แต่ว่าพอสารศาลยุติธรรมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ปกติศาลยุติธรรมจะลงประมาณกรรมละห้าปี แต่พอไปศาลทหารปุ๊บ
สารทหารลงสิบปีอย่างเงี้ยค่ะคือโทษโทษโทษสามถึงสิบห้าปีเนี่ย
มันก็เลยยังดีเบตกันอยู่ว่ามันเป็นโทษที่ได้สัดส่วนกับการกระทำความผิดจริงหรือเปล่า
นิดเดียวค่ะเดี๋ยวขอโฆษณาแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวคือเนื่องจากเวลาค่อนข้างกระชับ
ฉันอาจจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงโฆษณาเราจะตกลงกับทั้งสองท่านว่า
เลือกมาสักสองประเด็นหลักที่เราจะคุยกันในช่วงช่วงสองและช่วงสามต่อไปนะคะ

คุณผู้ชมคะเรียนให้ทางให้ทางทนายภูนสุขก่อน
สิ่งที่อยากจะพูดเลือกหัวข้อก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าให้อาจารย์เป็นคนเปิดเชิญค่ะ
คืออยากให้เห็นภาพสถานการณ์นะคะอย่างที่บอกว่าปีห้าเจ็ดเนี่ย
มันมีการบังคับใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอย่างเข้มข้น
จริงสถิติที่ศูนย์ทนายเก็บมาเนี่ย
มีการดำเนินคดีกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับบุคคลเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคน
ในช่วง ห้า ปีของคสชนะคะ
คนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยเป็นคนที่ออกมาใช้เสรีภาพในการแสดงออก
อีกประมาณหกสิบกว่าคนเนี่ยเป็นคนที่ไปแอบอ้างเป็นคดีแอบอ้างนะคะ
ซึ่งเราหลายคนเนี่ยบอกว่าช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองลดลงหรือไม่แทบไม่ใช้แล้วที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
แต่ว่าจากที่เราเก็บข้อมูลก็คือว่า
คดีการฟ้องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยลดลงจริงในช่วงสองสามปีที่ผ่านมานะคะ
ไม่มีคดีที่ฟ้องแล้วพิพากษายกฟ้องหลายคดีมีจริงนะคะ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันมีการไปฟ้องหรือลงโทษตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกแทนนะคะ
อันนี้อันหนึ่งอันที่สองคือพรบคอมพิวเตอร์นะคะก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อันที่สามที่ร้ายแรงกว่ามากกว่าจำนวนที่มันลดลง
ก็คือว่ามีการใช้กระบวนการนอกกฎหมาย
อย่างเช่นกรณีการที่ไปนำตัวน้องคนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
อันนี้เป็นข่าวเลยที่ไปเอานำตัวน้องมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปสภ.คลองหลวง
ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่กระบวนการทางกฎหมายเลย
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คนจำนวนเท่านี้ถูกถูกกระทำแบบนี้กี่คนด้วยซ้ำ
แต่ว่ามันมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา
จนมาถึงปัจจุบันนะคะปัจจุบันเนี่ยอ่าช่วงละลอกเนี้ย
วันที่สิบเก้าพฤศจิกานายกบอกว่าจะดำเนิน กฎหมายทุกมาตรากับทุกทุกคนกับผู้ชุมนุมนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสถิติข้อมูลที่เราเก็บก็คือว่ามีสามสิบสามคนแล้วที่ถูกหมายเรียก
ถูกแจ้งข้อเก่าหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะในทั้งหมดเป็นยี่สิบคดีด้วยกัน
ซึ่งจริงก็รับทราบข้อเก่าหารายวันเลยก็อาจจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคต
ประเด็นก็คือคือปัญหาอย่างที่เราคุยกันเนี่ยแหละค่ะ
พอใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองปุ๊บหนึ่งมันกว้างขวางมากเลยกว้างขวางจนคนไม่รู้ว่า
การพูดซ้ำของพระราชดำรัฐนี้เป็นความผิดคนไม่รู้ว่าการแต่งกายเป็นความผิดหรือเปล่า
อะไรเงี้ยอันนี้คือปัญหาการตีความกว้างขวางและมันจะบรรเทาได้คือ
คือพูดถึงทางออกเนี่ยคิดว่ามันสามารถบรรเทาได้โดยที่
ตำรวจอายการศาลกลับมายึดหลักตามวิชาชีพในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
คดีมันยกฟ้องได้จริงเพราะว่าคือคือสารก็เห็นได้ว่าไม่มีเจตนา
หรือสารเห็นว่าไม่เป็นความผิดก็ยกฟ้องนะคะหรืออย่างคดีหลายคดีอย่างที่บอกเนี่ย
มันไม่เป็นการดูหมินหมินประมาทอาฆาตมราด้วยซ้ำเนี่ย
ตำรวจไม่จำเป็นที่จะต้องดำเนินคดีในข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง
โอเค ถ้าผิดข้อหาอื่นก็ไปดำเนินข้อหาอื่นแต่หนึ่งหนึ่งสอง
คุณก็ใช้คุณไม่ควรใช้ตีความอย่างกว้างขวางนะคะ
แล้วก็ที่เห็นเป็นนิมิตหมายที่ดีกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาก็คือว่า
เดิมเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสารออกหมายจับทันทีเลยโทษมากกว่าสามปี
แต่ตอนนี้ช่วงนี้สารออกหมายเรียกสารไม่ได้ออกหมายเรียก
ไม่อนุญาตออกหมายจับ ตำรวจก็เลยออกหมายเรียกแทน
ก็ถือว่ามีความหวังอยู่แสงสว่างอยู่ลำไรลำไรในกระบวนการยุติธรรมนะคะว่า
ว่ามีการบังคับใช้ที่มันจะบรรเทากับสถานการณ์ไปได้นะคะ
แล้วก็ เดี๋ยวที่ฉันกลับมาอีกรอบได้ไหมคะ

คือจริงอยากจะถามเรื่องกรณีการใช้หนึ่งหนึ่งหกแทนในศาลทั้งที่ไม่ได้เป็นข้อกล่าวหา

เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าหนึ่งหนึ่งสองมันมีประเด็นเรื่อง ปัญหาหรือข้อถกเถียงนะฮะ

กับการที่มันมาอยู่ในบริบททางการเมืองในในสังคม
ทีนี้เวลาผมพูดว่ามันอยู่ในบริบททางสังคมเนี่ย
ต้องเข้าใจนิดหนึ่งว่ามันไม่ใช่เฉพาะว่าฝ่ายรัฐเนี่ย
เอาหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือในการกำจัดศัตรูทางการเมืองของตัวเองนะฮะ
มันมีประเด็นว่าฝ่ายซึ่งต่อต้านรัฐนะฮะ

มันคือวิธีคิดแบบมุมกลับนะฮะ

มันก็จะเห็นว่าการใช้นะฮะประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
สามารถเป็นประเด็นโจมตีรัฐได้เหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะการโยงใหญ่เรื่องนี้ไปสู่ การเมืองในระดับที่มันเป็นสากล
ทีนี้เมื่อเรามาดูเรื่องนี้นะฮะ อ่า

ข้อมูลซึ่งผมไม่มีข้อมูลนะฮะก็ว่าเขาก็พูดเองว่ามันลดลงนะฮะ
ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้เนี่ย อ่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวยงหรือไม่กับ
ตอนที่ท่านนายกออกมาพูดถูกไหมฮะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นวันที่สิบห้า
มิถุนายนไหมฮะที่ท่านออกมาบอกว่า อ่า ที่ไม่ใช้มีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ไม่ใช้ถูกไหมฮะอ่าเพราะอ่าทรงมีพระเมตตาอ่าอ่า
แบบนั้นเนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นหลังจากนั้นนะฮะอ่า
เราพบว่านะฮะ จากในโซเชียลมีเดียนะฮะหรือแม้กระทั่งในการปราศัยนะครับ
ในที่ชุมนุมนะฮะ มันมี ประเด็น เรื่องนี้นะฮะ
เรื่องของการ จาบจ้วงหรือเรื่องของการที่จะหมิ่นประมาทนะฮะ
ต่อองค์พระมหากษัตริย์หรือต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะซึ่ง
ซึ่งถ้าใช้มันจะเข้าข่ายผิดหนึ่งหนึ่งสองคือขึ้นแบบคือเยอะนะฮะ
คือเยอะเยอะจนในที่สุดผมคิดว่า ด้วยเหตุผลกลใดผมไม่ทราบนะครับ
ทำให้นายกต้องออกมาบอกใหม่นะครับในวันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันที่ เนี่ยที่ต้องบอกว่าจะบังคับใช้ ทุกหมวด อ่า สิบเก้าพฤศจิกา เอาเรื่องแถลงการณ์
ทุกมาตราถูกไหมและหลังจากนั้นก็เลยเลยว่ามา
แต่โอเค วิธีการดำเนินการอาจจะดูแล้วเป็นเป็นแบบเป็นเป็น
ก็เรียกอะไรนะเป็นขั้นเป็นตอนมีลำดับมากขึ้น
คือแทนที่เมื่อก่อนจะอะไรนะออกหมายจับเลยก็ออกหมายเรียกก่อน
อะไรแบบเนี้ยก็ก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า
เมื่ออยู่ตรงนี้นะฮะ ต้องไปดูคำพูดของนายกดีๆว่าเฮ้ย
จะไม่ใช้กฎหมายฉบับนี้นะไม่ใช่นะฮะคือคือไม่อยากใช้เพราะ
ทรงมีพระเมตตาเฉยๆไม่ได้บอกว่าจะไม่ใช้นะ นะฮะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยคนที่ชุมนุมถ้าฟังแบบนี้มันก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ย
นะฮะคุณก็ต้องรอคุณก็ต้องคุณกำลังออกมาต่อต้านรัฐ
คุณกำลังทำตัวเป็นศัตรูของรัฐนะฮะ เขาต้องจับจ้องคุณอยู่แล้วนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ยคุณจะพูดเรื่องอะไรยิ่งคุณไปพูดเรื่องที่มันละเอียดอ่อน
นะครับเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งแน่นอนว่าคนทั้งสังคมมันก็ต้องจับจ้องอยู่นะฮะ
คุณก็ต้องเฮ้ยนะแต่ผมดูแล้วเนี่ยโอกาสคล้ายๆว่าเรื่องการบรรยะบัญญัง
อาจจะเป็นเพราะเด็กอาจจะเป็นเพราะอะไรผมไม่ทราบนะฮะ
จากจากไอ้กลุ่มอย่าง Royalist Marketplace เนี่ยอีนี่หนักเลย ถูกไหมฮะ
ซึ่งทำให้แน่นอนครับถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยลองไม่ใช้สิครับ
ร้องไม่ใช้เลยครับผมว่าตัวรัฐบาลหรือตัวท่านนายกเองก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะ
เพราะมันมีคนอีกพวกหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเห็นไหมมันมีการอะไรกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
คุณไม่เห็นทำอะไรสักที ถูกไหมฮะ คือมีทั้งสองเสียงแหละ
นั้นเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสองแทนที่จะโอเคนะฮะคือผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายกควรจะพูดไหม
ณตอนนั้นไม่พูดก็ได้ คือไม่ ออกมาบอกใครก็ได้หมายถึงหมายถึงตอนตอนแรกหรือว่าล่าสุด
หรือว่าปฏิบัติหรือว่าบอกกับส่วนที่มีความเกี่ยวข้องไปเช่นว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปอ่า
ออกหมายจับนะคุณทำไปตามขั้นตอนออกหมายเรียกอะไรก่อนนะฮะ
คือทำให้มันดูมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอะไรแบบนี้นะ
แต่แล้วพอนายกออกมาพูดเนี่ยผมผมไม่รู้นะครับ
บางคนก็บอกว่านายกอาจจะแบบว่าวางแผนหลอกหรือเปล่าวะ
อะไรแบบเนี้ยให้แบบว่าแห่กันออกมาสุดท้ายแล้วจะ คลุกอะไรเงี้ยคือ อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ
เราก็ไม่รู้แต่สุดท้ายแล้วมันมาจากเรื่องเนี้ย
ซึ่งสุดท้ายถ้าไม่ทำก็ รัฐบาลก็อยู่ยากครับผมบอกให้
เดี๋ยวขอพักสักครู่ขออภัยจริงค่ะ

เดี๋ยวค่อยมาที่ทนายภูนสุขนะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะเปิดด้วยอาจารย์เวทินก่อนค่ะต่อเลยค่ะอาจารย์

จริงแล้วเนี่ยในหลักคิดของผมเองนะครับ
ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะ

แต่ผมว่าหนึ่งคือกฎหมายที่มีอยู่นะครับ
คืออาจจะดีไม่ดีก็ต้องว่ากันไปนะฮะมีปัญหาในทางปฏิบัติเรื่องการบังคับใช้ก็ต้องว่ากันไป
แต่กฎหมายถ้ามีอยู่ก็ ก็ถ้ามี การกระทำผิดก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนั้น
คือต้องใช้กฎหมายคือไม่ใช้เนี่ยคงยังไม่ได้นะฮะ
ส่วนใช้แล้วมีผลไม่ดีหรือว่าใช้ไม่ดีก็ต้องมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งเช่นว่าคุณจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขอะไรอย่างไร
แต่กฎหมายก็ควรจะต้องถูกบังคับใช้กฎหมายไม่งั้นคือผมคิดได้จริงๆส่วนตัวนะครับ
คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้
คือจริงเรื่องนี้นะไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องยกเลิกไม่ยกเลิกแก้ไม่แก้
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีความคิดถูกไหมฮะนี่พูดแบบยิ่งกฎหมายก็เปรียบเทียบไปก็เหมือนศีลถูกไหมฮะ
ไม่รักไม่ขโมยไม่ฆ่าคนไม่ไปประพฤกษ์ล่วงละเมิดทางเพศอะไรแบบนี้นะฮะ
คือถ้าเราไม่คิดที่จะไปทำผิดถูกไหมฮะ อ่าสมมติว่าเราไม่คิดที่จะไปด่าใคร อ่านะฮะ
ผมไม่คิดจะไปว่าคุณจอมขวัญไม่คิดจะไปว่าน้องไม่คิดจะไปว่า ถึงใครก็ตามนะฮะ
ไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนถูกไหมแล้วถ้าทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะฮะ
สุดท้ายแล้วไอ้กฎหมายที่มีมันก็มันก็อยู่ในสภาพที่นะก็ไม่รู้จะมีไปทำไม
เพราะคนสังคมแต่ละสังคมคือคนในสังคมมันต่างเป็นคนซึ่งแบบว่าเออ
เราก็ไม่มีความคิดให้ร้ายต่อกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ นี่
นี่ผมพูดหลักการอาจจะดูเป็นเป็นนามธรรมไปหน่อย
แต่ผมว่าจริงแล้วเนี่ยกฎหมายมันมีเพราะว่าเราคุมให้คนมันไม่ว่ากันไม่ได้
แต่นี่ถ้าไม่ทำตามกฎหมายถ้าไม่ใช้กฎหมาย มันจะยุ่งกันนะ
สังคมมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยนะฮะเขาเรียกอนาธิปไตย
แต่อันนี้เราพูดถึงในข่ายที่พูดถึงว่าถ้ายังมีอยู่แล้วก็อาจจะมีคนเสนอแก้ไขเฉย

คือคือขออนุญาตไป ต่อกับประเด็นอาจารย์นิดนึงอะค่ะ
เรื่องเรื่องคำพูดของคุณประยุทธ์เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ยเอ่อ
ประเด็นก็คือว่าจริงแล้วกฎหมายเนี่ยคือกฎหมายเป็นบรรทัศน์ต่ำสุดอะค่ะ
คืออาจจะแบบบังคับให้ทุกคนรักษาศีลเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ก็คือกฎหมายเป็นมาตรฐานต่ำสุดที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
กฎหมายอันหนึ่งคือหัวใจของกระบวนการยุติธรรมก็คือว่า ศาลเนี่ยต้องมีความเป็นอิสระและเป็นกลาง
การที่คุณประยุทธ์พูดออกแบบนั้นเนี่ยวันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ย
เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย เป็นคือคือคุณประยุทธ์กำลังบอกว่าศาลไม่อิสระ อ้าว ยังไง
ในอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นปัญหา อ่า อ่า ขอขออนุญาตค่ะ อ่า ก็ก็ ผม ผมผมอธิบายให้ฟังครับ ผมอธิบายฟัง เพราะว่าจริง อ่าอ่าอ๋ออ๋อเข้าใจอาจารย์อาจารย์เออ ไม่ใช่อะไร
คุณประยุทธ์ไม่สมควรพูดแบบนั้นแต่โอเคนโยบาย
ประยุทธ์จะบังคับใช้ในฐานะฝ่ายบริหารยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเออ
คืออย่างที่ผ่านมาคือการลงหนึ่งหนึ่งหกแทนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
คือมันเกิดขึ้นในช่วงสองสามปีที่ผ่านมานั่นแหละ ค่ะ
โดยปกติเวลาที่เราจะต้อง ต่อสู้คดีอะค่ะ
เราต้องรับทราบข้อเก่าหาเราต้องรู้ว่าเราจะสู้คดียังไง

แล้วเราก็ต้องสู้องค์ประกอบว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบกฎหมายอย่างนั้น
แต่ว่าคดีนั้นที่พูดถึงเนี่ยฟ้องหนึ่งหนึ่งสอง
แต่เราก็สู้ตามหนึ่งหนึ่งสองว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบไม่ได้กระทำความผิดอะไรอย่างเงี้ย

ไปถามมหาวิทยาลัยไหนก็ได้คณะนิติศาสตร์ว่าอันนี้คือผิดหลักการ
แต่ว่าหมายถึงขึ้นมาตอนกระบวนการศาลเลย
ไม่ได้มาตั้งแต่แรก ไม่ได้มาแต่แรกอันนี้ผิด
อันนี้คือตัวอย่างที่ที่ไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้
ทนายเมย์ค่ะเหลือเวลาแค่นาทีเดียวทนายเมย์เลือกพูดได้เลย
คือสุดท้ายแล้วอะค่ะอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาตลอดเนี่ย
อย่างน้อยช่วงห้าหกปีเนี่ยสถานการณ์มันไม่ได้บรรเทาเลย
คือมันอาจจะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างอื่นแทน
แต่ว่าตัวเลขที่คนที่มาพูดอย่างนี้มีอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราจะใช้เมื่อกฎหมายยังมีอยู่
เราจะใช้ยังไงอันนี้ก็ก็ขอเรียกร้องไปถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพ
ตำรวจศาลอายการนะคะว่าว่าให้คุณยึดหลักกฎหมาย
ในการที่จะดำเนินคดีกับคนแล้วก็ คุณสามารถช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้
แล้วอีกประเด็นนึงก็คือว่าเรื่องนี้พอมันถูกจำกัด
มันพูดไม่ได้แล้วมันถูกถูกจับจ้องเนี่ยจริงเวทีที่มันควรจะกลับไปพูด
เถียงกันให้จบได้เนี่ยควรจะต้องกลับไปพูดกันที่สภา
คือสอสอก็ควรทำหน้าที่บทบาทตรงนี้ด้วย
แล้วก็อีกอันหนึ่งประเด็นสุดท้ายแล้วสั้นเลย
คือการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ใช่การล้มเจ้า
มันเป็นการพูดเรื่องของกฎหมายเรื่องความคุ้มครองเรื่องการบังคับใช้
อยากให้เราใช้วุฒิภาวะในการพูดคุยกันให้ตก

แล้วก็ สถาบันทิศทางไทยเขาจะคุยกันต่อนะคะ ทิศทางไทยครับ

ติดตามติดตามคดีได้ในศูนย์ ทนายความเพื่อสิทธิมนุษย ชนนะคะ ครับก็ฝากติดตามด้วยครับพรุ่งนี้ฮะ ยังไม่จบ ค่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่าน